เพราะว่ารถตู้รับส่งนักเรียนคุณผู้ชมฮะ

เชื่อไหมในรถมีเด็กนักเรียนอนุบาลกับปฐมทั้งนั้น

โอ้โหบรรทุกเด็กมา

คนคุณผู้ชมรถตู้ธรรมดานั่งได้กี่คน สิบสี่ คน

เออแต่คราวนี้มายี่สิบสอง ยี่สิบสองคนฮะ
พร้อมกับครูพี่เลี้ยงแล้วก็เด็กนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือนะครับ

ที่ตำบลกำปังอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
คือเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่มีอาการฟกช้ำหัวโนเท่านั้นเอง

แต่ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเสียมากเลยนะครับ

เมื่อสอบถามคนขับให้การเบื้องต้น
ว่าก็ไปรับเด็กตามจุดต่างในหมู่บ้าน

จะมานำไปส่งที่โรงเรียนตามปกติ

เสียหลักควบคุมรถไม่อยู่

แล้วก็ตัวรถก็พลิกตะแคงถลายไปตามพื้นถนน

ปรากฏว่าเด็กคือเจ็บเล็กน้อยนะครับ

เรียกสอบปากคำพยานกับผู้เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะคนขับอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทีนี้ต้องมีมาตรการในการดูแลรถตู้รับส่งนักเรียนนะ
ทำไมถึงบรรทุกเด็กถึงยี่สิบสองคนนะคุณนะ